อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเรื่องของเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามฝ่ายน้ำล้น
แต่ว่าถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปทั้งคนทั้งรถเนี่ยจมหายเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านเขาก็เลยมาช่วยกัน
เร่งค้นหาเด็กตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
ล่าสุดก็พบศพแล้วล่ะค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นนะคะ
ของเมื่อวานนี้ตำรวจภูทรภูกระดึงได้รับแจ้งว่ามีคนถูกกระแสน้ำ
พัดศูนย์หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฝ่ายน้ำล้นลำน้ำพอง
ในพื้นที่ตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
ก็มีการประสานแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยภูกระดึงและชุดกู้ชีพ
พร้อมด้วยอุปกรณ์ดำน้ำเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงพบว่ามีชาวบ้านเนี่ย
เขามามุงดูเหตุการณ์กันจำนวนมากแล้วโดยจุดเกิดเหตุเป็นฝ่ายน้ำล้นที่มีกระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว
ทราบชื่อผู้สูญหายคือเด็กชายอาทิตย์โพศีอายุแค่สิบสี่ปีนะคะ
จากนั้นชุดประดาน้ำของกู้ภัยก็ลงไปงมค้นหาแต่ว่าปฏิบัติการต้องระมัดระวังมากเลยนะคะ
เพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวใช้เวลาค้นหากันนานกว่าสองชั่วโมงยังไม่พบ
พอตกค่ำค่ะก็เลยต้องยุติการค้นหาชั่วคราวไปก่อน
ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่ามีชาวบ้านที่ไปนั่งยกยอหาปลาในบริเวณดังกล่าวเนี่ย
เห็นเด็กชายพยายามขี่รถจักรยานยนต์ข้ามฝ่ายน้ำล้นไปยังอีกฝั่งของหมู่บ้าน
ตัวเขาเองเนี่ยได้ตะโกนบอกเด็กเตือนแล้วนะคะบอกว่าอันตรายน้ำไหลแรง
แต่เด็กก็ไม่เชื่อ จู่ๆก็ถูกกระแสน้ำพัดทั้งคนทั้งรถเนี่ยจมหายไปเลยค่ะ
ก็เลยรีบไปแจ้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ และช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากที่สภาพอากาศดีแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมชุดประดาน้ำเขาก็นำกำลังไปค้นหาร่างของเด็กชายอาทิตย์เป็นวันที่สอง
จมอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปประมาณสิบเมตรส่วนร่างของเด็กยังไม่พบ
เพราะว่ากระแสน้ำเชี่ยวทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ก็เดินหน้าค้นหากันต่อนะคะ
และหลังจากเจ้าหน้าที่พยายามงมหาร่างเด็กชายอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง ในที่สุดช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งนี่แหละค่ะ
ก็พบร่างเด็กจมอยู่ใต้น้ำห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร กู้ภัยก็นำขึ้นเรือไปยังฝั่ง
มีพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะที่ทราบข่าวว่าเจอแล้วก็มาร่ำให้กอดร่างไร้วิญญาณของน้องค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างส่งชนะสูตรศพที่โรงพยาบาลภูกระดึง แล้วก็มอบร่างให้ทางญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ